มาดูต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องน่ายินดีวันก่อนเนี่ยออกมาพูดกันไปแล้วนะคะสำหรับคุณเป้ยปานวาดบอกแล้วว่าตอนนี้กำลังเป็นคุณแม่ลูกสองนะคะ
เบบีอยู่ในท้องนี่อีกหนึ่งคนนะคะพูดอยู่วันก่อนว่ามีอาการแพ้ท้องค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน
แล้วก็ไม่นานค่ะคุณเรียบร้อยแล้ว สองสาม วันที่ผ่านมาเมื่อวานนี้แหละ
คุณเป้ยได้โพสต์ภาพตัวเองนอนชูสองนิ้วอยู่ที่โรงพยาบาลขึ้นในอินสตราแกรมค่ะ
ตามด้วยแคปชั่นสั้นว่าลูกสองต้องสู้
โอ้โหหลายคนเห็นแบบนี้เอาตกอกตกใจว่า

เพราะว่าเพิ่งท้องอยู่ด้วยนะคะเป็นห่วงค่ะ
งานนี้ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีก็เลยยกหูกริ้งกร้างโทรศัพท์
อัปเดตอาการกับคุณแม่เป้ยกันสักหน่อยนะฮะ
คุณเป้ยบอกว่าแพ้ท้องหนักมากจริงค่ะ
คุณหมอก็เลยให้นอนโรงพยาบาลไปก่อนแบบไม่มีกำหนดนะคะ
แต่ย้ำค่ะว่าเธอไม่ได้ป่วยแค่แพ้ท้องเฉยนะคะ

จริงเย็นวันนี้เนี่ยเป้ยปานวาดมีคิวจะไปร่วมชมแฟชั่นโชว์
แต่เชื่อว่าหลายฝ่ายคงเข้าใจนะคะเพราะว่าคุณแม่ลูกสองแพ้ท้องหนักอยู่นะจ๊ะ
อย่างนี้ต้องแบ่งเบาให้คุณป๊อปช่วยแพ้หน่อยไหม
สามีออกตัวแล้วนะคะว่าอยากจะแพ้ท้องเหลือเกินนะคะ
แต่แหมของแบบนี้ท้องใครท้องมันจริงๆอะคุณผู้ชมคะ